ย้อนความเคลื่อนไหวไปตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงกระทั่งเช้าวันนี้วันที่ศาลเนี่ย
นัดคู่ความทั้งสอง ค่ะอยากดูไหมอะลุงพลน่ะ
เท้าไหนออกจากห้องพักโรงแรมเพื่อที่จะไปศาลคือเขาเชื่อว่ายังไงนะ
ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวดูจังหวะ
ตอนที่ลุงพลออกจากห้องพักที่โรงแรมค่ะ
ขาซ้ายครับผม โอ้ยังรอทีเดียว ซ้ายป่ะเห็นไหมโอ้โอเค นี่ฮะสาม สอง หนึ่ง action Action.
ก้าวซ้ายออกมาจากห้องพักของโรงแรมในตอนเช้าวันนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ก้าวเท้าซ้ายออกมาเขาก็เชื่อว่าอะไรนะขวาร้ายซ้ายดี
ดูแต่งตัวหน่อยค่ะลุงพลใส่เสื้อขาว
ทับด้วยสูตรสีกรมท่าใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบขาวแบบนี้
แตนล่ะคะป้าแตนป้าแตนเนี่ยก็ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
กางเกงยีนแล้วก็สะพายกระเป๋า คือสีหน้าสีตาของลุงพลแล้วก็ป้าแตนเนี่ย
เมื่อเช้านี้เนี่ยยิ้มแย้มนะไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
ก่อนออกไปศาลลุงพลก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรม
มี ในผ่องวิพาแล้วก็นางพาวิพาคุณพ่อและคุณแม่ของลุงพลเนี่ย
มาให้กำลังใจที่ห้องอาหารด้วยถ่ายภาพวิวริมฝั่งโขง
ถ่ายภาพร่วมกันกับครอบครัวทีนี้ตอนสักประมาณเก้าโมงสามสิบแปดนาที
ลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทนายความรวมถึงยูทูบเบอร์อีกจำนวนนึง
ที่ติดตามความเคลื่อนไหวเกาะติดลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ก็ขึ้นรถตู้ออกจากโรงแรมที่พักจะมุ่งหน้าสู่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
นักข่าวก็รายงานนะคะอ่ารถตู้มาถึงที่ศาลเนี่ย
ที่บริเวณศาลตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นลุงพลป้าแตน
แล้วก็ทนายเบิ้มทีมทนายความลงจากรถแล้วก็เข้าไปในบริเวณพื้นที่ศาล
ช่วงสักประมาณเก้าโมงห้าสิบสามนาทีเพราะว่าวันนี้สารนัดหมายเอาไว้สิบโมงตรง
กลุ่มผู้ติดตามนักข่าวเองยูทูบเบอร์รออยู่นอกพื้นที่ศาลนะคะ
แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้านในนะคะ ค่ะ